รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สงสารที่สุดในห้องน้ำ คนทำ

สะอาดเหนื่อยมาก อะไรล่ะ ไม่ใช่ครับ
ครับ ทำไมทำไมอะ โถส้วม โถส้วมไม่เป็นไรนะ คุณตำรวจมาที่สตูด่วนเลยค่ะ

ใช่
ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน

ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึง
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

ระหว่างทีมสามซ่าบางกอก

ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร

เจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวันให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนวิชาวดีจังหวัดนครสวรรค์
เมื่อตอนที่แล้วทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาใช้แผ
นออกรบแบบเหนือความคาดหมาย
ส่งน้องพรีมเจ้าแม่เพลงช้าออกมาร้องเพลงเร็ว
พร้อมอวดลวดลายการขยับโยกย้ายเอาใจกรรมการและคนดู
กวาดคะแนนไปได้ยี่สิบเจ็ดคะแนน
ที่ตอนนี้เหลือน้องอัปเดตและน้องปิ๊งปิ๊ง
ใครจะมาท้าดวนน้องพรีมในยกนี้
ต้องติดตามชมกันต่อใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

ร้องได้ยกกำลังซ่าในครึ่งหลังของ

ที่แปดแล้วแล้วเป็นครึ่งหลังแล้วด้วยนะครับ
คณะกรรมการของเราก็ยังนั่งอยู่ดีมีความสุขอยู่นะครับ
กับคุณตั๊กสิริพรคุณไอซ์สรัญยูและแม่สุสุนารีครับ
เวทีนี้คือเวทีการแข่งขันของเด็กซ่า
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของพวกเขานะครับ
เขามาตามหาความฝันแล้วก็มาช่วยสังคม

ทีมมังกรจิ๋วฮะน้องพรีม
คว้าคะแนนจากคณะกรรมการไปได้ยี่สิบเจ็ดคะแนนด้วยกัน
แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม
เพราะฉะนั้นทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยา
มีคะแนนสะสมทั้งสิ้นอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง คะแนน
ส่วนทีมสามซ่าบางกอกมีคะแนนสะสมอยู่ที่

เดี๋ยวตัวแทนขึ้นมานะครับ
จะต้องทำเขาเรียกว่ากวดให้ทันแล้วล่ะ
เพราะคะแนนสะสมมีผลมากเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าจะส่งตัวเก่งของชาวคณะมาหรือเปล่า

จีบได้ครับแฟนผมบ่มี

ดูพลังของเด็กๆเป็นยังไง ก็ทุกคนร่าเริงแจ่มใส
ไม่มีเครียดครับผม มีแต่ผมเครียดครับคุณพ่อครับ เอาละ งั้นเอาอย่างนี้ พ่ออนุญาตให้ส่ง ตัวที่ทำให้หนูเครียดมาบนเวทีแห่ง นี้ก็ได้ลูก โอ้ยเจ็บ แน่นอนโอ้ยยินดีมากๆเลย
จะส่งเขาไปทุกวินาทีเลยครับ
ก่อนค่ะ นั่นก็คืออัปเดต โอ้โหอัปเดตนะครับไวแล้วครับ แบตผมเต็มแปดสิบก้อนรับรองพลังเหลือเฟือครับ วู้ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็อย่าได้รอช้าและเสียเวลาเลยครับ
ต้อนรับตัวแทนจากทีมสามซ่าบางกอก

บ
คิดถึงอัปเดตไหมครับกรรมการ

คิดถึงเจ๊คิดถึงมากเลย

คิดอยู่ว่าทำไมถึงคานออกมา
คิดถึง

และอัปเดตจะคิดถึงกรรมการเปล่า?
คิดถึงครับ แหม รักกันมา

เอียงนะ ครับ รู้

ชอบพี่ตั๊กลองลงมาก็เป็นพี่สูตรลองลงมาก็เป็นพี่ไอซ์ หมายถึง

ครับ ใช่ค่ะ รองลงมาเป็น

เดินสวนเข้ามากอดกะคะแนนพุ่ง
ให้คะแนนหนูเยอะๆนะพี่โต

มันเป็นมุก
คนครับรู้ไหมว่าผมได้เงินมา
ผมจะเอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไรลูก
เอาไปทำบุญช่วยเหลือบ้านพระพรครับ

เขาเป็นการเป็นงานเว้ย

เพราะว่าเขารวมเด็กที่พ่อแม่เขาติดคุกครับ

ครับก็เลยอยากจะช่วย
อัปเดต เอาซะอาอาดูไร้สาระกันเลยลูก

อะไรลูกได้ลูกขอโทษก่อนด้วยเห็นไหม

พี่ตาครับ เฮ้ย

หน้าก็ต่างกันแล้วลูกโถ
พี่ตั๊กครับ ผมมีเกมมาให้เล่น
จะเล่น เกม ถ้าหนูสะกิดใครหนูจะถามคนนั้นเลยนะครับ ครับ

ถ้าเราเจอเหรียญบาท เราควรไปไป

ไม่ใช่

งั้นไปใส่ปากเอช

ครับ ในห้องน้ำอะไรที่น่าสงสารที่สุด
ในห้องน้ำตามปั๊มน้ำมัน

ก็คงเป็นคุณป้าที่คนเป็นคนทำความสะอาดห้องน้ำไง

ตัวอะไรอยู่ในใต้น้ำ
มีอยู่ห้าร้อยหนวด มีตาห้าร้อยตา

ก็ไม่มีสิครับ ไม่มี

มีสิคุณ

แล้วจะคุณทำไม มันเป็นยังไงลูก
อะไรที่ทำให้หนูไปคบกับเขาได้

ผมสงสารเขาเห็นเขาไม่ไม่ค่อยมีใคร

ประมาณสามปีแล้วครับ สามปี

อยู่ด้วยกันได้เหรอลูก รู้จักกันมาสามปีเนี่ย เพื่อนคน
เนี้ยเขาดียังไงลูกในสายตาของเรา ก็ พูดดีๆนะพูดดีๆนะ พูดดีๆนะ เก่งครับตลกครับ ครับ เออ อ่าอัปเดตแล้วลูกเพื่อนคน เก่งแล้วก็ตลก

มากกว่า คือเขา ดูดิ
นะครับ อะไร อะไรลูก เขากำลังจะเล่าไง ไปนอนบ้านพี่เขาด้วยครับ ไปนอนบ้านพี่เขาด้วย
ใช่ครับ ที่นครสวรรค์

นั่งรถประจำทางไปนอนบ้านเพื่อนที่นครสวรรค์เงี้ยเหรอลูก
ใช่ครับ โอ้โห สองร้อยกว่าโลเชียวนะ ไปทำไม ไปทำไมครับ
เพราะว่าแม่จะไปสอนด้วยครับ แล้วหนูก็คิดถึงด้วยครับ
โอ้ อ๋อ บ้านอยู่ไกลกันครับ
คือเขาเนี่ยสนิทกันมากเลยนั่นก็คือมีครูที่สอนร้องเพลงคนเดียวกัน
ครับ แล้วครูที่สอนร้องเพลงนี่ก็คือใครครับน้องไมโครโฟน
ส้มอยู่ไหนครับ สวัสดีครับคุณครู คุณครู สวัสดี
ก็คือจะพาอัปเดตไปยังบ้านของน้องไมโครโฟนด้วย

แล้วเขาก็จะอยู่ด้วยกันอย่างนี้เหรอครับเล่นกัน

เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่าเจอกันในรายการหนึ่ง
เจอด้วยความบังเอิญและคือเขาแสบมาก

ไอ้คนนี้ไอ้เด็กคนนี้มาจากไหนวะเนี่ย

แล้วก็เลยทำให้แบบคุยกันโดยบังเอิญ

ได้ถ้วยพระราชทานจากครัวไปสองใบ

ตมากครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่ ขอบคุณน้องไมโครโฟนมากครับ ขอเชิญที่ห้องเด็กซ่า ไป เราอยู่นี่หนูจะร้องเพลงอะไรวันนี้ เพลงอย่าปล่อยให้ เธอลอยนวลครับ และตัวแทนจากทีมสามซ่าบาง
กอกในวันนี้ก็คือน้องอัปเดตนะครับจะมาในหมดเพลง
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล บอกให้รู้ว่าอันตรายจะเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอ
คุณตำรวจมาที่สตูด่วนเลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันเจอเด็กเมาคนหนึ่งค่ะ
น้องอัปเดตขอใช้เพลงฮิตติดหูอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลมาสู้ในยกนี้
ขอให้คะแนนปังปังปังเหมือนความดังของเพลงนะครับ
เดี๋ยวพี่แซคจะสอนนะ วิธีเรียก คะแนนจากกรรมการก็คือ

เวลาร้องก็ ยิกคิ้วไปด้วยเออเล่นหน้าเล่นหูเล่นตาไปด้วย
เล่นหูเล่นตาไปเออนั่นแหละเออนั่นแหละลูกเออ
อย่างนั้น โอเคไหมครับ ทำให้เต็มที่นะครับ

โอเคอย่างนั้นลุยไปเลยครับสู้ครับ
มาเจอเลยค่ะ

ประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อน
เขาหลอกผมจนใจร้าวร้อน
เขาเปลี่ยนรักมันเปลี่ยนชุดนอน
ไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้าย
แก้แค้นให้พี่เพื่อนชายจะเจอเธอที่ไหน

ตูน ขอเสียงหน่อยครับเสียงอยู่ไหน
รูปประพันธ์สันธานั้นของตอนอ่อนแอน
อรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล
ส่วนสูง สูงพอสมควร
ที่หัวมาในตาเชิญชวน

ให้มวลหมู่ชายสอนเล็บ

จะเจอเธอที่ไหน

ลอยนวล ใครลองได้ช่วยกันลองด้วยนะคะ
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่

ในบทรักอันเย้ายวน
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวน
เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
ไม่ใจทางหมดช่างเลลัวเหลือหลาย
บอกให้รู้ว่าอันตราย

ที่ไหน จะปล่อย
เธอลอยนวล
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่

ในบทรักอันเย้ายวน
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวน
เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
ไม่ใจทางหมดช่างเลลวนเลือลาย
บอกให้รู้ว่าอันตราย

ที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอ
ลอยนวล

ลอยนวล
ปล่อยให้เธอลอยนวล ขอบคุณมากมากนะครับ ใครตบมือขอให้สาวๆ
สวยๆคนนั้นร่ำรวยแห้งๆครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ
คุณตำรวจมาที่สตูด่วนเลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันเจอเด็กมาคนหนึ่งค่ะ
ลักษณะ

เป็นไงกันบ้างครับ ผลงานของน้องอัปเดตครับ

เก่งมากแล้วก็คือชื่นชมอย่างหนึ่งว่า
ในความที่เขาพูดเก่งในความที่เขาคิดเร็ว
ในความที่เขาสามารถต่อกลอนกับทุกคนได้หมดเลยเนี่ย
เขามีมารยาทที่น่ารักแล้วก็งดงามมากนะ
คือคือตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าเวทีเนี่ย
เดินสวนทางกันหรืออะไรกันเนี่ย
เขาน่ารักมาก คือเขาเขาโตสมวัยเขาในความเป็นเด็ก
แต่เขามีความสามารถที่ล้นตัวเขามากกว่าเด็ก

ใส่พลังงานและความรู้ของคุณแม่เข้ามาได้ดีมาก

ถามอัปเดตหน่อย ระหว่างร้องเพลง เล่นหนัง เล่นละคร เล่นตลก
อย่างเนี้ยอยากทำอะไรมากที่สุด ถ้าให้เลือกได้นะหนูก็อยากเล่นตลกแต่อีกใจนึงก็อยากเล่นละคร เอ้ยยะ อยากเล่นตลกไหมลูกอยากเล่นไหม อยากเล่นถ้าพี่ตั๊กเล่นหนูก็เล่นครับ ถ้าพี่ตั๊กไม่เล่นหนูก็เล่นละครถ้าพี่ตั๊กเล่นตลกหนูก็เล่นตลก อัปเดตรู้จักลุงนุ้ยเชิญยิ้มไหม

ถ้าเกิดป้าตั๊กเอาไปฝากกับลุงนุ้ยไปเล่นตลกไปป้า

ป้าตั๊กว่าในสี่อย่างที่ป้าตั๊กพูดไปเนี่ยนะ

หนูเป็น entertainer ที่เก่งมากคนหนึ่งจำไว้
ถ้าอัปเดตยังเป็นคนที่อยู่ในรูปในทางนะ

อันนี้อัปเดตรักษาไว้นะ

ใช่ อัปเดตต้องรักษาไว้สัมมาคารวะ
เข้าใจป่ะเพราะว่าเนี่ยอัปเดตทำตลอดเลยขอบคุณครับผม
มือไม้อ่อนนะอัปเดตต้องรักษาไว้นะลูกนะ

นี่ ดีจังเลย ไปไปไป

ต้องบอกว่าน้องอัปเดตเป็นเด็กที่เก่ง
เรียกว่าเด็กอัจฉริยะดีกว่าเนอะ
ทุกอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นพี่ไอซ์หรือป้าตั๊กพูดมาทั้งหมด

ผม โอ้ดีมากเลยครับเก่งครับ
จะต้องให้คะแนนกับน้องอัปเดต
แต่ก่อนที่จะให้คะแนนน้องอัปเดต
ขอเชิญทีมเด็กซ่าขึ้นสู่บนเวทีซ่าเลยครับ

ได้ชมการแสดงของน้องพีมไปนะฮะ
แล้วก็รวมทั้งน้องอัปเดตไปในฐานะพี่เลี้ยงครับ
สำหรับน้องพีมนะครับน้องพีมก็เป็นพี่ใหญ่ครับ
คอยดูแลน้องทั้งห้าคน

ก้าวสู่บันไดขั้นต่อไปขั้นต่อไปพร้อมที่จะไปเป็น
ศิลปินอย่างเต็มตัวนะครับผม

เป็นไงอะ

ดื้อแสบสนจริงๆครับ
แต่ละ บทบาทของเขาที่เขาได้รับนี่เขาทำแบบ
ตีบทแตกทุกทุกบทเลยที่เขาได้รับ
ที่สำคัญครับผมก่อนจบรายการนะ
ผมขอลายเซ็นทั้งสองคนนี้ไว้ก่อนนะครับ

เดี๋ยวเซ็กชูแมร์เข้าไปไม่ถึงครับผม
ก็อย่าลืมพี่เลี้ยงคนนี้ก็แล้วกันนะครับผม

คณะกรรมการครับ
ตอนนี้ต้องให้คะแนนแล้วครับ

กรรมการจะเทใจให้กี่คะแนนมาลุ้นกันครับ

มีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
คะแนนเต็มสำหรับเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
อัปเดตจะได้กี่คะแนนครับ
และคะแนนของน้องอัปเดตคือ
เพนเอ้ย
ร้องไห้ด้วย

โอ้ ร้องจริง
โถเราก็นึกว่า
โถเป็นการชนะครั้งแรก

ร้องตาม

เริ่มแยกแยะไปถูกว่าอันนี้แสดงหรือจริง

ลูกเก่งจงภูมิใจในตัวเองนะลูก

น้องอัปเดตคว้าคะแนนเต็มสามสิบเป็นครั้งแรก
ดีใจสุดจนเสียน้ำตากันเลยทีเดียว

สรุปคะแนนสะสมกันก่อนนะครับ
มังกรจิ๋วเจ้าพญานะครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง คะแนน
แล้วทีมสามซ่าบางกอก
มีคะแนนสะสมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม คะแนน

และทีมสามซ่าบางกอก
ได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิด
ในยกที่แปดนี้ ห้าพัน
และกลับมาพบกับเด็กซ่าที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดได้ใหม่นะครับ
ในร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่
และน้องพรีมมีอะไรอยากจะพูดกับน้องอัปเดตไหมครับ
พี่ก็รู้สึกใจเสียนิดนึงนะคะ
แต่ว่าก็ต้องยอมน้องเขาจริงๆ

ขอบคุณค่ะ

ใช่ครับ เพราะว่ามันตื้นตันใจมากเลยครับ ผมตั้งใจทำเพื่อมูลนิธิบ้านพระ

การต่อสู้เพื่อบ้านเกิดในยกที่แปด

ด้วยน้ำตาแห่งความดีใจของเด็กสุดซ่า
อย่างน้องอัปเดตทำให้คะแนนสะสมของทีมสามซ่าบางกอก

เฉือนทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยาไปหนึ่งคะแนน
ดุเด็ดเผ็ดแสบจริงๆ
ติดตามการต่อสู้ของเด็กเสียงดีมีน้ำใจได้ใหม่ในครั้งหน้า
กับยกที่เก้าของร้องได้ยกกำลังซ่า
กวนทีมงานเก็บลิ้นหน่อยครับ

สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ร้องได้ยกกำลังซ่า
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
จากเลขหมายที่คุณดิ่งในขณะนี้
คนมีแฟนต้องขอโทษที
ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญา